ฝ่ายความมั่นคงก็วิเคราะห์ถึงเหตุและผลของกลุ่มที่ก่อความไม่สงบ
ซึ่งนำรูปแบบวิธีการแบบเดิมกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วก็มีการปรับวิธีการก่อเหตุให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
มุ่งเป้าไปที่ต้องการส่งสัญญาณถึงแนวร่วม
ที่กำลังต้องการจะมีส่วนร่วมกับเหตุการณ์นี้
ให้มีโอกาสในการก่อเหตุ
แล้วก็เป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในพื้นที่

เหตุการณ์คาร์บอมห้างบิ๊กซีปัตตานี
ฝ่ายความมั่นคงวิเคราะห์แนวทางการก่อเหตุออกเป็นสามแนวทาง
คือ หนึ่ง เป็นการแสดงศักยภาพและการมีตัวตน
ของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงรุ่นใหม่
สอง ข่มขู่กลุ่มที่คิดจะกลับใจ
ออกมามอบตัวกับทางการให้เปลี่ยนความคิด
และสามก็ไม่มองข้ามความขัดแย้งทางธุรกิจ

ที่มีข้อมูลพยายามเชื่อมโยงไปถึง
แม้แต่ในการประชุมหน่วยขึ้นตรงของกองทัพบกวันนี้
ก็มีการตอกย้ำถึงสาเหตุทั้งหมด

เน้นให้น้ำหนักการก่อเหตุครั้งนี้
ไปที่การจงใจเขย่าขวัญแนวร่วม
ที่กำลังจะถอนตัวออกจากกลุ่มขบวนการ
โดยอาศัยการสูญเสียของเด็กและสตรี

ควบคู่ไปกับการสร้างความมั่นใจให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่
ที่กำลังจะเดินเข้าสู่ขบวนการ
ว่ายังมีศักยภาพและสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเสรี
เพื่อก่อเหตุโดยไม่สนถึงความเดือดร้อนของชาวบ้าน

แต่แม่ทัพภาคที่สี่ก็ยอมรับว่า
ความประมาทที่เกิดความเคยชิน
ก็มีส่วนทำให้เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้
ด้วยเพราะเหตุบริเวณบิ๊กซีปัตตานี
มีกลุ่มคนมุสลิมจำนวนมาก
และสามารถดูแลกันเองได้มาตลอด
จึงไม่น่าจะมีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
ครับตอนนี้ก็คงประชาชนก็คงต้องลำบากสักเล็กน้อย
การสัญจรไปมาก็เราก็คงจะต้องตรวจทุกรถทุกคันนะครับ
ไม่ว่านั่งเป็นรถไอติมรถอะไรก็ต้องตรวจแล้วนะครับ
เพราะว่าเมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นมาเขามาเปลี่ยนแผนของเขาใหม่
เราก็ต้องทำในสิ่งที่ดีกว่าเขาอีกก้าวหนึ่ง
ไม่ใช่เราจะก้าวตามเขาเราจะต้องก้าวเกินเข้าไป
ต่ำร้อยละเก้าเกินเข้าไปถึงขั้นว่าต้องวิ่ง

ทั้งนี้ในการประชุมหน่วยขึ้นตรงของกองทัพบก
ได้รายงานเหตุคาร์บอมย้อนหลังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพัน
โดยเหตุคาร์บอมล่าสุด คือเหตุที่ร้ายแรงที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อย
ขณะเดียวกันมีรายงานว่าในการประชุมครั้งนี้
แม่ทัพภาคที่สี่ขออนุมัติจากผู้บัญชาการทหารบก
ใช้กระสุนยางในกรณีเกิดเหตุนำรถยนต์ต้องสงสัยมาวาง
แล้ววิ่งหนีออกไปผ่านฝูงชนและนำไปใช้ในศูนย์ซักถามกรณีหลบหนี

ขณะเดียวกันฝ่ายความมั่นคงมองว่าวันนี้ต้องยอมรับ
นายดุลเลาะแวมานอ คือหนึ่งในกลุ่มผู้นำขบวนการ
ที่สถาปนาตัวเองขึ้นมาใหม่แทนสแปอิงปาซอที่เสียชีวิตลงไป
และพยายามสร้างความมั่นคงแข็งแรงให้กับกลุ่มแนวร่วม
โดยพยายามสร้างสถานการณ์ความรุนแรง
และพยายามก่อเหตุมาตั้งแต่ หก เมษายน สิบเก้า เมษายน
และวางระเบิดและยิงซ้ำทหารพลานที่ สิบเอ็ด เสียชีวิต หก ศพ และล่าสุด
ขณะเดียวกันหน่วยข่าวทางทหารยังระบุด้วยว่า
แม้นายดุลเลาะแวมานอจะสถาปนาตัวเองขึ้นมา
แต่ไม่สามารถที่จะควบคุมและสั่งการได้ทั้งหมด
เพราะยังคงมีบางกลุ่มที่อยู่นอกเหนือการควบคุม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน